ก่อนจะเข้าข่าวนี้คงต้องคุยกับทั้งสองท่านก่อน
ว่าถ้าหากเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนรถชนขึ้นมาเนี่ยทำยังไงบ้าง

โทรหาตำรวจก่อนเลยแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน

ใช่แต่ว่าจากกรณีนี้เขามีพนักงานกู้ภัยทางหลวง
เขาโพสต์คลิปเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะ

และให้รีบเคลื่อนย้ายรถไปยังจุดที่ปลอดภัย
ก่อนจะมาตกลงค่าเสียหายกันก่อนดีกว่านะคะ
ฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยเหมือนกับเหตุการณ์นี้ได้ค่ะ

ขณะที่ก็เห็นนะคะว่ารถเก๋งกับรถกระบะเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุชนท้ายกันจอดอยู่แล้วเห็นไหม
แต่ยังไงคะปรากฏว่า
กำลังเจรจาค่าเสียหายกันอยู่เลยนะคะ

แต่มีรถตู้วิ่งเข้ามา
แล้วก็ชนซ้ำเข้าที่ท้ายรถกระบะ
ทำให้รถกระบะเนี่ยพุ่งไปชนคนที่กำลังยืนเจรจากันอยู่ค่ะ

บางครั้งมันกระทันหันเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนอย่างจังเลยนะคะ
ผู้ที่โพสต์คลิปนี้เนี่ยระบุข้อความแสดงความเสียใจ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยังนาย
ธีรวัตรแก้ววงศาพนักงานกู้ภัยสังกัดแขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง

เขาบอกว่าได้รับแจ้งจากศูนย์ควบคุมว่ามีอุบัติเหตุรถชน
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดขาเข้ากรุงเทพ
กิโลเมตรที่สิบเอ็ดนะคะ
เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บหนักเป็นชายหนึ่งคน
มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง
ซึ่งผ่านมาบนเส้นทางนี้พอดีเนี่ย
กำลังปั๊มหัวใจชายคนดังกล่าวอยู่
ก็เลยรีบเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจต่อถึงห้าครั้ง
แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ยื้อชีวิตไม่ได้ค่ะ
จากผู้เสียชีวิตถูกแรงกระแทกจากรถตู้

แล้วรถกระบะคันนี้ก็เลยพุ่งชนซ้ำจนร่างเขาอัดกับราวสะพาน
ส่วนผู้บาดเจ็บคนอื่นนั้นเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
ธีรวัตรก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
จากการตระเวนตรวจสอบเส้นทางเป็นประจำ
ยืนยันว่าจุดเกิดเหตุแม้จะเป็นช่วงเนินขึ้นสะพาน
แต่ก็มองเห็นรถที่วิ่งอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
และในการสำรวจจุดเกิดเหตุไม่พบรอยเบรกของรถตู้
อีกทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่
ก็เห็นว่าคนขับรถตู้ซึ่งขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งตรงมาที่รถทั้งสองคันที่จอดอยู่ โดยไม่ได้มีการพยายามเบี่ยงเปลี่ยนเลนเลยนะคะ ก็เลยคาดว่าคนขับรถตู้น่าจะกำลังเหม่อหรือเป็นไปได้
เห็นว่ามีรถสองคันจอดอยู่ เนื่องจากรถกระบะเนี่ยจอดบังรถเก๋งคันหน้าในแนวเส้นตรงพอดี
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้ขึ้นล่ะค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยรายนี้ก็เลยแนะนำผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ว่าถ้าหากเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ย
ผู้ประสบเหตุรีบลงมาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อน
ถ้าเคลื่อนย้ายได้ก็ให้รีบเคลื่อนย้ายรถไปยังจุดปลอดภัย
แล้วค่อยมาตกลงค่าเสียหายกันก็จะปลอดภัยกับทุกฝ่ายนะคะ
ทั้งตัวผู้ประสบเหตุเองรวมทั้งผู้ที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือด้วยค่ะ
แต่เรื่องนี้อันตรายจริงนะตอนดิฉันรถชน

แต่ด้วยความที่รถขยับไม่ได้เพราะเบียดติดกันมาก
จังหวะจะเดินลงมาถ่ายรูปก็อันตรายเหมือนกัน
เพราะว่ามันคือทางด่วนมันคือส่วนที่ใช้ความเร็ว
จังหวะจะลงมาถ่ายรูปก็มีรถมาชนท้ายแล้ว

อย่างเช่นเลนขวาสุดคือรถส่วนมากจะวิ่งเร็วอยู่แล้ว
นะครับคุณผู้ชมก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ